สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ยังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเมืองไทยของเรานะครับ
ฝนยังคงตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ฝนจะลดลงเพราะว่าตอนนี้ล่าสุดนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มฝนขนาดใหญ่ที่เกิดจากพายุปาขา
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพายุลูกนี้ก็ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่เมืองเจียงเหมือนมณฑลกวางตุ้ง
ด้วยความเร็วลมเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ก็ทำให้ฮ่องกงมาเกาะมีฝนตกลงมาอย่างหนักลมกระโชกแรง
มีรายงานว่ามีการยกเลิกเที่ยวบินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เที่ยวบิน และระงับการเดินเรือข้ามฟาก
โรงเรียนธุรกิจห้างร้านต้องปิดชั่วคราวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะที่มณฑลกวางตุ้งกวางศรีไห่หนาและฝูเจียน
ตอนนี้พายุยังคงเคลื่อนตัวอย่างช้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ว่าหลังจากนี้พายุจะอ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมฝนตกชุกในช่วงวันที่ยี่สิบแปดไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับ
ทางตอนบนของลาวและเวียดนามบริเวณเดียวกับที่พายุฮาโตะสลายตัว
ขณะนี้เองจากกำลังของพายุดังกล่าว
มีการดูดเอากลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาออกไปบางส่วน
จึงทำให้ในระยะนี้ฝนในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานจะลดลงนะครับ
คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนจะเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือตกหนักตกชุกอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงที่พายุสลายตัวครับ
ส่วนในบริเวณทางตอนล่างครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
คลื่นลมนั้นยังเป็นสิ่งที่ต้องระวังครับ

สาม เมตรนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนอง
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
นี่คือภาพรวมของจับตาเตือนภัยในค่ำนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ